ส่วนที่ชนบุรีค่ะพาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุ
รถตู้ยังไม่แน่ใจว่าเขาทำแบบนี้ทำไมขับ
รถชวัดเฉวียนลักษณะเหมือนคนหัวร้อนนะคะ
ขับไปปาดหน้ารถเก๋งก่อนหลังจากนั้นนะคะ
รถเก่งก็เบรกเอี๊ยดสิคะทีนี้แล้วมีรถตามหลังอีกสองคันเป็นรถกระบะ
ชนท้ายเหรอ ชนสิคะสภาพพังยับเลยนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูกล้องหน้ารถของรถเก๋งที่ถูกปาดหน้าก่อนค่ะ
บีบเพื่อ ไอ้บ้า บีบแล้วอีก ไม่ทุเรศมากอะ
เออว่ะ ไม่ไม่ไม่

คือคนที่ขับรถเก๋งเองเนี่ยเขาก็คุยกับผู้

นะที่มาด้วยกันเขาบอกว่าไปทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ให้รถตู้โมโหเขาก็ทบทวนนะทบทวนเหตุการณ์นะ

สองครั้งที่มีการตัดหน้ากัน
และครั้งที่สองเป็นภาพนี้คือตัดหน้าแล้วจอดอยู่เฉย
และนึกสภาพสิคะรถที่ตามหลังมา
เขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้านหน้าเขาเบรกกระทันหัน
ชนกันไปเลยอีกสองคันเป็นรถกระบะร่วม
อุบัติเหตุครั้งนี้ชนรวมกันสามคันนะคะ
เจ้าของรถเบนท์ก็เลยเอาคลิปกล้องหน้ารถไปมอบให้กับตำรวจเป็นหลักฐานบอกจะเอาผิดคนขับรถตู้ค่ะ
นายสมบูรณ์รัฐิธรรมคนที่นั่งมากับรถเบนท์บอกว่าจะเอาเรื่องกับคนขับรถตู้ให้ถึงที่สุด
เพราะถือเป็นการขับปาดหน้าและมีเจตนากลั่นแกล้ง
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะ นายพงพันธ์หงทองค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทคทาทองทรานสปอร์ต
เป็นเจ้าของรถตู้คันนี้ พานายธีรยุทธ์แพงยอดคนขับรถตู้มาเจอตำรวจค่ะ
พบตำรวจสพพานทองเจ้าของบริษัทบอกว่าหลังทราบเรื่อง
นำตัวคนขับรถตู้ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีทันที
และให้ฝ่ายบุคคลดำเนินการสอบสวนด้วย
เบื้องต้นเอาเรื่องของบริษัทก่อนนะคะพักงานไปเลยยึดรถคืนบริษัทไปเลย
ส่วนรถที่ชนได้รับความเสียหายเจ้าของบริษัทบอกว่ามีประกันเดี๋ยวจะดูแลให้นะคะ
ส่วนนายธีรยุทธ์คนขับรถตู้ตำรวจก็ต้องถามแหละทำไปทำไมเนี่ย
วันนั้นน่ะไปปาดหน้าเขา เมาหรือเปล่าเขาตอบเลยนะคะไม่เมา
แต่จะรีบกลับบ้านแฟนยอมรับผิดทุกอย่างขอให้จบเพียงเท่านี้

ไปชะลอจอดฝางเนี่ยทำไมครับคือชะลอจอดตรงไหนครับ
ที่จอดขวาง ที่ที่เลยไปแล้วเราจอดหัวทิ่ม จอดหัวทิ่มคือผมเบรกครับ
อ่าครับแล้วเบรกเบรกทำไมครับเพราะข้างหน้าก็ไม่มีรถนะ ก็คือผมเบรก ผมชะลออะครับ คือข้างหน้ามันไม่มีรถจริง ข้างหน้าไม่มีรถจริงแต่ว่า อ๋อ อ่า
ผมเบรก คือคือมันมันบีบแต่ไล่ผมผมได้ไงครับคือรถข้างซ้ายมันจะเบียดเข้ามามันบีบแต่ไล่ผม ผมก็ต้องจำเป็นต้องเบรก อืมอ้าวบอกว่ารีบไปหาแฟนนะแต่ก็มีเวลาเบรกนะคะ
ด้านตำรวจสพพันธองดำเนินคดีกับคนขับรถตู้นะคะข้อหาประมาทหวัดเสียวทำให้ทรัพย์สินเสียหาย
ส่วนรถที่ชนทางบริษัทจะรับผิดชอบทุก